ก็ผู้สูงอายุหลายท่านมักจะใช้วิธีนี้
ใช่ไงแล้วพอคนร้ายมันเก็บได้มันเห็นรหัสมันกดเลยอะทีนี้
เงินหายไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทจากเงินในบัญชีอะนะคะ โอ้โห
เนี่ยค่ะผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งนะคะบอกว่าคุณยายทำบัตร เอ ที เอ็ม หล่นแถวแถวพระโขนง
คือคุณยายอายุเยอะแล้วก็เลยจดรหัสใส่เศษกระดาษเอาไว้ด้านหลัง
แล้วมีคนเอาบัตรไปกดเงินเมื่อยี่สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
ยี่สิบห้าเมษายนคุณยายไปกดเงินถึงรู้ว่าอ้าว
เอทีเอ็มไม่อยู่บัตรหายก็เลยอายัดบัตร
แล้วก็เอาสมุดเงินฝากไปอัปเดตปรากฏว่าถูกกดออกไป หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทภายในสามวันนะคะ
แต่ว่าตู้ เอ ที เอ็ม จะมีกล้องหน้าตู้นะคะแล้วก็จะเห็นภาพชัดแหละว่าใครเอาบัตร เอ ที เอ็ม ไปกดก็ได้รูปนี้มา
เนี่ยค่ะคือในแต่ละวันเนี่ยนะคะก็ตั้งวงเงินเอาไว้
คนกดน่าจะไม่รู้วันแรกพยายามจะกดเป็นแสน
อืมแต่กดไม่ได้ตั้งวงเงินเอาไว้น่าจะห้าหมื่นอะ
ก็เลยกดเนี่ยต่อเนื่องจนได้เงินไปแสนห้า ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับลูกชายของคุณยาย อืม
แล้วก็ไปคุยกับหลานสาวที่เป็นคนโพสต์นะคะก็เลยทำให้รู้ว่าคุณยายทำบัตร เอ ที เอ็ม หล่นหายแถวพระโขนง
รู้ตัวอีกทีผ่านไปสามวันแล้วตำรวจสนพระขนงไปขอภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารเจ้าของบัตร
ก็เห็นภาพชัดผู้ชายคนนี้ค่ะครับ
ก็ค่อนข้างมีอายุนะคะศีรษะล้านใส่แว่นตา
เอาบัตร เอ ที เอ็ม ของคุณยายไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ในซอยสุขุมวิทสี่สิบแปด
ช่วงเย็นยี่สิบสามเมษายนครั้งแรกเนี่ยผู้ชายคนนี้กดหนึ่งแสน
ตู้ไม่อนุมัติก็เลยกดหลักหมื่นกดไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
ได้ห้าหมื่นบาทก็คือเขาตั้งวงเงินเอาไว้
จากนั้นเนี่ยตีสามยี่สิบสี่เมษายนไปกดอีกแถวอ่อนนุษย์
ก็กดไปอีกห้าหมื่นคาดว่ากดต่อเนื่องสามครั้งค่ะ
สามวันก็เลยได้เงินไปหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท คือถ้าเราไปที่ธนาคาร
ต้นสังกัดของบัตรที่เราทำเนี่ยเขาจะตรวจสอบได้ค่ะ
ว่ามีการโอนเงินกดเงินจากตู้ไหนอะไรยังไง
ไปประสานธนาคารแล้วก็ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ก็เห็นชัดเลยค่ะว่าใครเอาบัตรไปกด

เอาของดิฉันไปแล้วเห็นชัดเลยว่าใครเอาไปกด

ใช่เวลาเท่าไหร่แล้วเห็นหน้าแบบนี้คือชัดเต็ม
แล้วไปกดจะสบายเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ
ทีนี้ค่ะลูกชายของคุณยายบอกว่าทางตำรวจได้เรียกตัวเข้าไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็คุยกับญาติของคุณยายนะคะว่าอะภาพนี้มีใครรู้จักไหม
รู้จักหรือเปล่าครับก็ไม่มีใครรู้จักนะคะผู้ชายที่อยู่ในภาพ
ตอนนี้ทางผู้เสียหายบอกว่าตำรวจก็ยังไม่เห็นออกหมายเรียกหรือหมายจับเลยอะค่ะ
ตำรวจบอกว่าอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนของตำรวจ
ก็เลยยังไม่มีหมายอะไรออกมาตั้งแต่เมษานะคะที่บัตรหายไป